ตกลงหน่วยงานไหนจะรับผิดชอบคะเนี่ย
สาวคนนี้บอกจะไปทำบุญอยู่แท้

ตกไอ้หลุมที่เขาขุดเอาไว้กำลังก่อสร้าง
คุณมันใกล้ตัวนะเพราะถ้ามันเป็นเรา
กำลังจะไปทำบุญจังหวะเลี้ยวปุ๊บ
เฮ้ยมีหลุมขุดไว้แล้วทำไมคุณไม่เอาอะไรมากั้น
แล้วที่สำคัญแจ้งไปทางหน่วยงานที่เราคิดว่าเขาจะรับผิดชอบ

นี่แหละค่ะสภาพรถที่คุณผู้ชมเห็นนี่
คือหญิงสาวคนหนึ่งที่ขับรถคันนี้ค่ะ

ถ้าบอกยี่สิบ ยี่สิบ พฤศจิกายนที่ผ่านมา

ทำบุญที่วัดบางจากอำเภอปากเกร็ดที่นนทบุรีค่ะ
จังหวะโถกำลังจะเลี้ยวเข้าวัด
ตรงทางเลี้ยวมันมีก่อสร้างท่อระบายน้ำ
แต่ทำไมไม่มีป้ายบอกว่าเป็นเขตก่อสร้าง

รถของเธอก็เลยหัวทิ้มลงไปในบ่อ

หลังเกิดเหตุแจ้งความไว้ที่สภชัยพฤกษ์นะคะ
แล้วก็แจ้งไปยังหน่วยงานที่เขาคิดว่าจะต้องรับผิดชอบ
ด้านเกี่ยงไปมาระหว่างหน่วยงานกับผู้รับเหมา
แล้วเธอก็บอกและที่คุณเห็นเมื่อกี้ว่ามันมีป้ายมาตั้งอะ

ตอนนี้เดือดร้อนเพราะเธอเองต้องซ่อมรถ

ค่าซ่อมรถเนี่ยอยู่ที่เกือบแสนสองนะคุณ
เอารถไปทิ้งที่อู่ก็ไม่ได้ไปทำงานอีกค่ะ
ตอนนี้ขอเถอะค่ะใครจะรับผิดชอบเธอดีคะ
ว่าว่าจะเอา ไอ้ตรงเนี้ยก็บังเป็นป้ายพวกบ้าน

ค่ะ ตรงป้ายวัดก็คือเราก็จะเลี้ยวเข้าวัดค่ะ แล้วก็
คือรถก็เลยถลายตกลงไปตรงนี้เลย ทางบริษัทเขา
ก็ปัดกันไปปัดกันมาก็คือบอกว่าให้อ่าให้เราติดต่อทางบริษัทนี้บริษัทก่อสร้าง ซึ่งพอเราติดต่อทางบริษัทก่อสร้าง บริษัทก่อ
เธอบอกว่าเอายังไงจะให้ดิฉันติดต่อ ไปทาง ไหนดีอะไอ้ตรงเนี้ยก็วาง
ดูจุดเกิดเหตุคุณนะคุณดูนะตอนเธอมาชี้จุด

เมื่อกี้กลางวันก็ว่าน่ากลัวแล้วกลางคืนก็อันตรายไปอีกค่ะ
เพราะไฟส่องสว่างก็แทบไม่มีแหมป้ายก็ดันมาทีหลังอีก
ก็อยากจะให้มาแก้ไขปรับปรุงจุดนี้นะคะ
เดี๋ยวอุบัติเหตุมันจะเกิดขึ้นกับคนอื่นอีกค่ะ